พาไปดูคนเล่นน้ำที่ชลบุรีครับคุณผู้ชมแต่ไม่ได้เล่นในทะเลนะ
เขาเล่นบนถนนเอ้าทำไมไปเล่นน้ำบนถนนลองไปดูกัน
หนูผ้านิ่งหนูผ้านิ่งผ้านิ่ง เป็นยังไงเป็นยัง
ไงเป็นยังไงลำบากไหมน้ำท่วมเหรอ?

ไม่ไหวครับ ทางแย่แย่ แย่มาก ครับ ทำไมฮะ ทางแย่เลยเหรอ โอ้ต้องเล่นน้ำนี้เลย นี่ประชดใช่ไหม ใช่ค่ะ พูดกันตรงๆเลยประชดแหละดูออก
ตอบตรงกันว่าประชดแน่นอน

เขาก็ลงไปเล่นน้ำบนถนนเรียบคลองชลประธาน
พื้นที่หมู่ห้าตำบลโคกเพราะ
ตำบลโคกเพราะนะย้ำอีกทีอำเภอพนัฐนิคมครับ
แถวนั้นก็มากางร่มเชียร์กันใหญ่เลยแล้วเขาก็พูดด้วยความอัด
อั้นตันใจว่าโอ้โหนักข่าวครับถนนเส้นนี้เนี่ยพังเป็นหลุม
เป็นบ่อจนเกิดน้ำท่วมขังแบบนี้เป็นทางแบบนี้นะคุณผู้
ชมยาวกว่าสองกิโล ที่ผ่านมาชาวบ้านหลายตำบลไม่ว่าจะ
เป็นตำบลวัดหลวงตำบลท่าข้ามหัวถนนสะสี่เหลี่ยมเนี่ย
บรรดาชาวบ้านในตำบลเหล่านี้ แล้วก็พวกรถขนส่งสินค้า
ที่ขับผ่านไปผ่านมาเจอแบบนี้ก็ต้องชะลอครับนี่มาชี้
ให้ดู โอ้โห ร่วมแรงร่วมใจกันเอารถมาขับโชว์เลย นี่มันเป็น
แบบนี้ก็ต้องชะลอเพื่อหลบหลุมนี่แหละครับหลายครั้งนะ
มีมอเตอร์ไซค์มาประสบอุบัติเหตุด้วยแต่สุดท้ายไม่มี
ใครเหลียวแลเลยครับหน่วยงานไหนแจ้งไปเงียบกริบเลย กำนัน
ตำบลโคกเพราะนายกฤษดาแสงสว่างก็บอกว่าท่านเนี่ยรับ
เรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้านท่านก็เลยเป็นตัวแทนประสาน
นับสิบคนมารวมตัวเรียกร้องแบบนี้ ท่านก็เลยมาร่วมผลักดันด้วย
หวังว่าจากนี้นะกรมชลประธานหรือว่าหน่วยงานอื่น
จะอบตโคกเพราะหรือกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
จะเร่งเข้ามาแก้ปัญหาทั้งในระยะสั้น
และระยะยาวให้ชาวบ้านเขาด้วยครับ
ย้ำพิกัดอีกทีถนนเรียบคลองชลประธานหมู่ห้า
ตำบลโคกเพราะอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีครับ
ที่เราบอกว่าประชดแหละดูออก

ใครไม่อยู่ตรงนี้ไม่ผ่านตรงนี้ทุกวัน